คือเดิมทีเนี่ยการขี่ย้อนสอนก็ไม่ควรทำอยู่แล้ว
แล้วคนที่เขาจะข้ามถนนคือมันเป็นถนนวันเวย์
เวลาเขามองว่ารถจะมาฝั่งไหนเขามองฝั่งเดียวไงคุณผู้ชม

ไม่ทันมองว่ามีรถสวนมาอย่างนี้
เห็นลูกศรตรงพื้นถนนใช่ไหมคุณผู้ชม นั่นคือวันเวย์ เออ
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไม่มีคันแรกไปก่อนด้วยนะ นั่นน่ะย้อนสอนไปนั่นน่ะ อ่า
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ทันเห็นไงว่า จะมีคันมาย้อนสอ้ นก็เลยชนเข้าไปครับ โอ
โมงเช้าวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็คือเจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน
หน้าเทศบาลตะบนบางเสาทงที่สมุทรปราการ

คนหนึ่งคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่านายวันลบอายุ ยี่สิบห้า ปีมีแผลแตกที่คิ้ว
ใกล้กันก็คือคนที่จะข้ามถนนนี่แหละ
คือคุณอันนันต์อายุสี่สิบสี่ปีมีแผลแตกที่หัว

เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปถามนายวัลลบคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เขาเล่าให้ฟังว่าผมมาขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากซื้อกับข้าวที่ตลาด

ผมขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็วแต่ไม่มากนักนะ

พอมาถึงที่เกิดเหตุมีคนเดินข้ามถนนอย่างกระชั้นชิด
ผมพยายามหักหลบแต่ไม่พ้น
เมืองต้นเนี่ยตำรวจจะรอคนขี่มอเตอร์ไซค์
รักษาอาการบาดเจ็บก่อนแล้วก็จะนำตัวมา
ดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บครับ
ส่วนข้อหาขับรถย้อนสอนเนี่ยแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ

ฐานขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เลิกได้เลิกนะฮะขับย้อนสอนเนี่ย อืม